กลุ่มมวลชนทยอยเดินทางมาในพื้นที่ชุมนุมอย่างต่อเนื่องนะครับขณะนี้
นั่งจับจองพื้นที่บริเวณถนนบางนาตาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ภาพบรรยากาศขณะนี้ก็จะเห็นว่ากลุ่มมวลชนมานั่งจับจองบริเวณสองถนนสองเลน
บริเวณถนนบางนาตาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งขณะนี้คนที่ปราศัยอยู่นะครับคือจ่านิว
นายสิริวิทย์เสรีที่วัดนะครับนักเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยที่เพิ่งมาปราศัยได้ประมาณสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ
โดยหลักๆของการปราศัยในวันนี้ของจ่านิวเนี่ยก็คือการเรียกร้องสามข้อเหมือนเดิม
ก็มีมวลชนเริ่มมาตั้งแต่ช่วงเย็นซึ่งมีการนัดหมายกันในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
ห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าออกตึกด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันก็ให้พนักงานบางส่วนกลับบ้านแต่บางส่วนก็ยังคงทำงานอยู่
ขณะเดียวกันประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับก็มีกลุ่มมวลชนประกาศบอกว่าจะไม่ตั้งปักหลักเวทีหน้าตึกเนชั่นแล้ว
แต่จะมาปักหลักเวทีตรงข้ามตึกเนชั่นแทนนะครับแล้วบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสงบถึงตอนนี้นะครับ
ขณะเดียวกันประมาณช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ นายฉายบุญนาคประธานกรรมการบริหารบริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับ
ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้วก็บอกว่าหลังมีมวลชนมาชุมนุมอยู่ฝั่งตรงข้ามตึกเนชั่น
ปราศัยถึงความไม่เป็นกลางและนำเสนอข่าวบิดเบือนข้อเท็จจริง
นายฉายบอกว่าองค์กรมีอายุกว่า สี่สิบเก้า ปีทางเนชั่นยืนหยัดยึดมั่นอุดมการณ์ของสื่อมาโดยตลอด
แน่นอนว่าในสังคมประชาธิปไตยคิดต่างได้หากคิดว่าองค์กรบิดเบือนข้อมูลก็บอกมาให้ชัดว่าเรื่องอะไร
แต่การมาคุกคามสิทธิเสรีภาพของผู้ที่ทำสื่อ
ก็ควรพิจารณาด้วยว่าเป็นประชาธิปไตยหรือไม่
ส่วนการชุมนุมในวันนี้นะครับถือว่าเป็นการชุมนุมอย่างสงบ
ขอบคุณที่มาอย่างสงบที่ไม่ได้มาปิดกั้นการทำงานของสื่อ
หากมาอย่างสงบก็ยินดีจะรับฟังทุกอย่าง
เหมือนเดิมว่าจะทำเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของนายฉายบุญนาคกันครับ จุดยืนของเราเนี่ยเราก็ไม่ต้องการเพิ่ม เชื้อความขัดแย้งเข้าไปใน
เพิ่ม นะครับ เราต้องการนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ครบถ้วน แม้ข้อมูลข่าวสารนั้นอาจจะไม่ถูกใจ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะเพราะว่า ทุกคนอาจจะไม่ชอบความจริงทั้งหมดนะครับผมถามว่าบิดเบือนอย่างไรต้องตอบว่า
ถ้าบิดเบือนไม่เป็นความจริงก็สามารถมาชี้แจงได้นะครับ
แต่ที่ผ่านมายังไม่เคยมีการ ส่งข้อมูลมาชี้แจงแต่อย่างใด

มี การ จาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์
ไม่ควรดึงสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาเกี่ยวกับการเมือง
ขณะเดียวกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
บอกว่าทางกลุ่มเนี่ยต้องการที่จะเรียกร้องให้นายกสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์
ในการกระทำที่จงใจบิดเบือนข้อเท็จจริง
แล้วก็การนำเสนอข่าวที่ไม่เป็นกลางนะครับ
ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามีการ เรียกร้องไปแล้ว
และในวันพรุ่งนี้ได้รับการเปิดเผยว่าจะไปยื่นหนังสือนี้
ที่สมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันบรรยากาศล่าสุดขณะนี้
ก็ยังคงเป็นการปราศัยของจานิวอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็รวมไปถึงก็มีการปราศัยของแกนนำแล้วก็ประชาชนที่ต้องการมา
ปราศัยก็สามารถมาพูดคุยได้
ขณะนี้กลุ่มมวลชนก็เริ่มทยอยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ยังไม่ทราบว่าการชุมนุมในวันนี้จะยุติเวลากี่โมงนะครับ
ขณะเดียวกันถนนบางนาตราดนะครับ
คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้ที่มุ่งหน้าไปยังชนบุรีนะครับ
การจราจรวิ่งได้เพียงแค่สองเลนเท่านั้นนะครับ
ขณะเดียวกันฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานคร
การจราจรยังคงเป็นไปตามปกติ
ส่วนบริเวณจุดนี้นะครับ
การจราจรค่อนข้างหนาแน่นอาจจะยาวไปถึงบริเวณแยกบางนานะครับ
ผู้ที่ต้องการสัญจรมายังบริเวณนี้ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับ
ส่วนการชุมนุมก็เป็นไปอย่างสงบครับ
อย่างต่อเนื่องเรื่องของการบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับ
ส่วนขณะคุณผู้ชมเห็นขณะนี้ก็เป็นกลุ่มกาดนะครับ
ที่มาดูแลความปลอดภัยซึ่งเป็นกาดปลดแอบ
ที่มาคอยรักษาความปลอดภัยและการรักษาการจราจรด้วยนะครับ
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับทางกลุ่มประชาชนต่อต้านเฟคนิว

ขณะเดียวกันการชุมนุมวันนี้จานิวยังคงปราศัยอยู่
ส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามกันนะครับ
แล้วก็การยุติการชุมนุมนี้จะหยุดเวลาไหน
ตอนนี้เรายังไม่ทราบและนี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดจากที่นี่ครับ

เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวคืบหน้าเพิ่มเติม

ส่วนของรัฐบาลเนี่ยก็ต้องฟังจากนายกแล้วก็ท่าทีของภาคส่วนต่าง